เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความเชื่อกันต่อนะคะ
ในสัปดาห์คณิตศาสตร์แบบนี้

เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการคำนวณตัวเลข

สำหรับขอนไม้พญานาคเนี่ยนะคะ
เป็นขอนไม้ยางนาขนาดยักษ์เลย

แห่กันไปมากมายเลยล่ะคุณ
คือต้องเล่าเท้าความไปก่อนนะคะ
ขอนไม้พญานาคถูกค้นพบโดยรถแบ็คโฮลของผู้รับเหมาก่อสร้าง

วัดรอบต้นเนี่ยสองร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะ

นายักษ์นี้นะคะซึ่งเงินบริจาคครั้งนี้เนี่ยได้มาทั้งหมด เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสอง บาทบริจาคเงินเพื่อที่จะทำศาลาแบบนี้
ก็เลยนำมาสร้างสาลาหน้าจัวหน้ากว้างห้าเมตรยาวสิบหกเมตร
ใช้เป็นที่กำบังแสงแดดให้กับขอนไม้อย่างนายักษ์
หลังจากสร้างเสร็จก็เลยได้มีการทำบุญค่ะ
พากันมาทำบุญนิมนต์พระสงฆ์สิบเอ็ดรูปมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วย
พอเสร็จสิ้นพิธีปุ๊บก็ได้เวลาแล้วที่ชาวบ้านจากทั่วสารทิศ
เขาจะมาจุดทูบจุดเทียนนำแป้งมาโรยนำผ้ามาผูกนะคะ
แล้วก็เดินเข้าไปเดินออกไปข้างหน้านิดนึง

หลังจากจุดทูปไหว้แล้วอะไรแล้วเรียบร้อยส่องหากันแล้วก็เดินดูว่า
เออมีไหมนั่นนี่นี่ซื้อจ่ายตังค์ปั๊บเรียบร้อยกลับบ้าน
เดี๋ยวคุณเล่าถึงอะไรเนี่ย ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่นะสลากินแบ่งรัฐบาลไงเราซื้อแบบถูกกฎหมายมันไม่ได้ผิดอะไรอะ
ไอ้พวกลอตเตอรี่เอกชนไอ้ที่ไม่ประสานงานกับทางภาครัฐ

ใช่แต่ดิฉันไม่ได้บอกว่าเขาซื้อเลขอะไรกัน
เพราะว่าเขาก็ไม่บอกดิฉันมาเหมือนกัน